ลำเพลินวงศกรนะคะคุณผู้ชมมีเรื่องให้ครอบครัวได้ชื่นใจ
เพราะกำลังจะสำเร็จการศึกษาคว้าปริญญามาครองแล้วล่ะค่ะ
แม้ว่าจะเข้าสู่วงการมีผลงานทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงละคร
แต่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังลำเพลินวงศกรก็ไม่ทิ้งการเรียนนะคะ
เดินตามความฝันเรียนดนตรีฝ่าฟันจนจบการศึกษา
คว้าปริญญาตรีจากวิทยาลัยดุริยังคศิลป์
จากมหาวิทยาลัยสารคามมานอนเกาะได้สำเร็จ
เจ้าตัวบอกว่าความภาคภูมิใจสูงสุดก็คือการได้สวมชุดคุย
ได้นำใบปริญญามาเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้ชื่นใจค่ะ
ความสำเร็จมันเริ่มต้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเลือกที่จะมาเรียนดนตรีแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เราเรากล้าที่จะมาเรียนดนตรีแล้วนั่นนั่นคือความสำเร็จของผม แต่ว่าความสำเร็จของแม่คือเห็นเราใส่ชุดรับปริญญา อืมก็เรียกว่าทำเพื่อแม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเหมือนกัน
เห็นเป็นนักร้องหนุ่มมาเทอร์เลนส์แบบนี้บางคนไม่รู้นะ
ว่าลำเพลินเนี่ยคือนุ่มสายธรรมะตัวจริงเสียงจริง
คือทุกวันนี้เนี่ยนะตื่นตีห้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิกันทุกเช้า
ทุกปีก็ต้องหาโอกาสที่สามารถพักงานในวงการ
นุ่งขาวห่มขาวถือศีลปฏิบัติธรรม
ตอนให้สัมภาษณ์กับเรานี่ก็เพิ่งไปมาเองนะพี่แจ๊ค
เพลินบอกว่าอย่าเรียกว่าเป็นสายทำสายบุญอะไรเลยค่ะ
รู้สึกว่าการถือศีลปฏิบัติธรรมก็คือการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
และธรรมะก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบ
และสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย ตั้งสัจจะว่าเออ ไม่ว่าจะผ่านไปปีหนึ่งก็ขอสักครั้งหนึ่งที่ ได้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้าง เราอยากแบ่ง
ให้กับธรรมะบ้าง เพราะว่าเรารู้จักฝึกฝนจิตใจตัวเองครับ มันก็ทำให้เราอยู่กับมองโลกในแง่บวกครับในเราอยู่ในในที่ตรงนี้มันก็มีอะไรที่มาทำให้
เราแบบเหนื่อยใจง่ายครับเราพบปะผู้คนมากมายแล้วก็ เออธรรมะมันก็ช่วยเราได้จริงๆ
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะ